ดูความคืบหน้ากรณีนี้ที่ลำปางหน่อยค่ะ
ซึ่งกรณีที่พระส่งคลิปอนาจารย์
แล้วก็มีข้อความทางไลน์ไปจีบครู

ทางด้านพระเนี่ยปฏิเสธนะ
บอกว่าจะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ทีนี้ตำรวจเขาก็มีการส่งฟ้องแล้ว
ต้องตรวจสอบความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ

นี่โลกโซเชียลเขาเผยแพร่พฤติกรรมของพระรูปหนึ่ง
เป็นพระนิสิตมหาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง
พฤติกรรมที่ดิฉันบอกว่าไม่เหมาะสม

ส่งทางอินบล็อกเฟซบุ๊กด้วยจีบอาจารย์สาว

มีการเอาไปลงยูทูปของตัวเอง
ทีนี้อาจารย์สาวก็เลยตัดสินใจค่ะ

ผู้สื่อข่าวก็เลยไปที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกร
ราชวิทยาลัยที่อำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปาง
ไปเจอรองผอฝ่ายกิจการทั่วไป
ก็คือดรจีรศักดิ์ปันลำนะคะ

นิสิตกับอาจารย์ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะ

รับตำแหน่งหัวหน้างานกิจการนิสิต
ซึ่งก็ต้องมีการประสานงานกับนิสิตที่ใกล้จะจบ

เพื่อที่จะได้ติดต่อเรื่องการจบ
ปรากฏว่าพอได้เบอร์อาจารย์ไปแล้วเนี่ย
โอ้โหกลายเป็นโทรศัพท์หาทั้งกลางวันทั้งกลางคืน

มารายงานให้กับผู้บริหารได้ทราบ

ผู้บริหารทราบเรื่องก็คิดว่าจะจบแล้วนะ

พอพระนิสิตเขารู้ตัวเขาก็น่าจะเผลาลง

พระนิสิตเนี่ยก็ยังเขียนข้อความ
ส่งไปหาอาจารย์ผู้หญิงในทางเชิงชู้สาว
อาจารย์ผู้เสียหายก็เปิดเผย
บอกว่าตอนนี้พระนิสิตเองก็ยังไม่หยุดนะ
ยังแชร์เรื่องลงยูทูปของตัวเองตลอดเวลา
ตอนนี้ฝั่งอาจารย์กลัวมากเลย
เพราะว่าพระมีการรีวิวอาวุธปืน
ไม่รู้ว่าจะเอาอาวุธปืนนั้นมาทำร้ายอาจารย์สาวหรือเปล่า
เพราะว่าพระรูปนี้เคยคุยกับพระอีกรูปนึง
ทำนองที่คุยกันเป็นการขู่กัน
ขู่กันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้รับปริญญา

จะทำให้ตนหมดอนาคตภายในหนึ่งวินาที
แล้วนี่คุณผู้ชมดูสิอันนี้เป็นการรีวิวปืนนะคะ
คือในข้อความที่ตอนหลังคือโกรธกันแล้ว
ส่งข้อความกันไปมาคือขึ้นมึงขึ้นกูเลยนะ
ระหว่างพระที่เป็นนิสิตกับอาจารย์
จนแบบว่าเอออาจารย์เองก็บอกว่าอ้าว
เราก็จะไม่ให้ความเคารพขออภัยมึงด้วยนะ
เพราะมาทำตัวอะไรแบบนี้นะครับแล้วจะประจานด้วย

ส่วนพระที่เป็นนิสิตก็ด่ากราดกับอาจารย์เหมือนกัน
ใช่ค่ะคือตอนนี้เนี่ยพระนิสิตรูปนี้เนี่ยนะออกมาชี้แจง

แล้วก็ยอมรับว่าบางอย่างก็ไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขาจริง
แต่ว่ามันเป็นเรื่องระหว่างคนสองคน
คือหมายถึงเป็นเรื่องระหว่างพระนิสิตกับอาจารย์เท่านั้น
ที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาเจรจาเขาไกล่เกลี่ยกันแล้วขอโทษกันแล้ว
แต่ทำไมไม่ยอมจบอันนี้คือฝากฝั่งของพระนิสิตที่บอก
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าที่สื่อนำเสนอข่าวออกมา
สื่อนำเสนอเกินจริงหรือเปล่าฟังความข้างเดียวหรือเปล่า
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยพยายามนำเสนอธรรมะผ่านช่องยูทูป
อันนี้คือสิ่งที่พระนิสิตบอกแต่บางอย่างก็เอาคลิปจากแหล่งอื่นมาแชร์
ที่เอาคลิปจากแหล่งอื่นมาแชร์เนี่ยเพราะต้องการยอดวิว
ต้องการให้คนมาติดตามช่องยูทูปของพระนิสิต
ทีนี้เรื่องนี้คุณผู้ชมคะทางด้านผู้กำกับสภเกาะคา
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษฎาพงสุวรรณบอกเลยนะ
บอกว่าฝั่งอาจารย์อาจารย์ผู้หญิงเนี่ยนะคะ
คือมาแจ้งความสองครั้ง ครับ
รอบแรกเนี่ยตำรวจให้ส่งสำนวนให้อายการฟ้องทั้งหมดห้าข้อหา
ข้อหานี้มีอะไรบ้างหนึ่งหมินประมาทด้วยการโฆษณา
มีนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลลักษณะลามก
ก็คือเผยแพร่หรือว่าส่งต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยรู้อยู่แล้ว
ว่าเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีลักษณะลามก
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ตัดต่อหรือว่าดัดแปลง
ทำให้ผู้อื่นเสื่อมเสียชื่อเสียง
และห้าคือข่มเหงคุกคามหรือทำให้ได้รับความอับอาย

ส่วนคลิปนี้เขาบอกว่าเป็นเหมือนคลิปขยะนะ
ใส่กางเกงชั้นในตัวเดียวหมุนตัวโชว์ทั้งด้านหน้าด้านหลัง
แล้วก็บรรยายแล้วก็เขียนข้อความไปด้วย
บอกว่าดูเหมือนเล็กแต่ไม่เล็กนะจ๊ะสาวว้าวอะไรเนี่ยนะฮะ
อันนี้เมื่อกี้ที่ที่ฉันเล่าให้ฟังนี่คือ
ตอนที่ไปแจ้งความกับตำรวจรอบแรกนะ
แต่คือยังไม่จบไงเพราะว่ามีการแจ้งความครั้งที่สองด้วย
ซึ่งพนักงานสอบสวนตั้งข้อหาแล้วห้าข้อหา
แจ้งข้อหาแล้วหนึ่งข้อหาก็คือเรื่องหมินประมาท
โดยการโฆษณาส่วนข้อหาที่ สองถึงห้า ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วเดี๋ยวเรื่องนี้คุณผู้ชมจะส่งไปยังปอท
ทีนี้จะใช้เวลาประมาณสักเดือนหนึ่ง
ก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ส่งอายการฟ้องต่อไป
ซึ่งพระนิสิตได้มารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกแล้วนะคะ
ทีนี้ก็เลยอยากรู้ไงคนที่ตามข่าวก็บอก
อ้าวแล้วพระนิสิตว่ายังไงพระนิสิตปฏิเสธทุกข้อหาค่ะ
บอกว่าขอให้การในชั้นศาลแล้วก็ขอประกันตัวออกไปนะคะ
คือจริงพระเนี่ยอายุเยอะกว่าโยมอาจารย์นะนะครับ
เพราะว่าพระเรียกแทนตัวเองว่าพี่พี่อย่างนั้นพี่อย่างนี้นะ

แล้วก็ที่สำคัญนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็บอกพระรูปดังกล่าวเนี่ย
อยู่ที่จังหวัดเชียงรายแต่มาเรียนหนังสือที่จังหวัดลำปาง
แล้วก็พักที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอแม่เมาะแล้วครับ
ยังชอบพกกล้องแอบถ่ายแล้วก็แอบถ่ายผู้คนไปทั่วเลยนะ
กระทั่งล่าสุดก็ไลน์จีบแล้วก็ส่งคลิปช่วยตัวเอง
ให้อาจารย์สาวที่สอนเนี่ยแหละฮะทำให้อาจารย์ทนไม่ไหวก็ต้อง
แจ้งความให้ดำเนินคดีกับพระนิสิตรูปนี้นะครับ ใช่โอ้ดู
แต่ว่าพระนิสิตก็อ้างว่าบางอย่างก็เอาคลิปมาลง
เพื่อต้องการจะเรียกยอดไลค์ให้คนมาดูในยูทูป